ไปดูความคืบหน้าคดีของนายตู้เห่ากันหน่อยนะคะ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันนัดสอบคำให้การ
คุณชูวิทย์ก็เลยไปติดตามสถานการณ์ที่สารอาญากรุงเทพใต้นะคะ
ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้คุณชุวิตก็เป็นคนออกมาเปิดตั้งแต่ต้นนะเนาะ
แฉกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะ
เรื่องเบื้องหลังของนายชัยนัทกรชายานันท
หรือว่าตู้ห่าวทุนจีนสีเทา
ซึ่งตอนนี้เนี่ยศาลก็มีการนัดสอบคำให้การ
เพราะว่าอายการส่งฟ้องไปแล้วเก้าข้อหานัก

บรรยากาศที่ศาลเนี่ยก็มีการดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
มีการนำเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมราชธรรม

และตำรวจจากสถานีตำรวจนครบานวัดพระยาไกร
มาควบคุมดูแลสถานการณ์นะคะ
คุณชูวิทย์บอกว่าส่วนตัวเชื่อว่าจำเลยทุกคนจะปฏิเสธสู้คดี
เพราะถูกดำเนินคดีในอัตราโทษสูงรวมเก้าข้อหา
แล้วจำเลยแต่ละคนก็มีเงินมีเครือข่าย

คุณชุวิตได้มีการไปแจ้งพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประพัฒน์

ว่ามีพยานสำคัญสองคนถูกคมขู่ให้ถอนตัวจากการเป็นพยาน
มีบุคคลต้องสงสัย สามถึงสี่ คนขับรถมาวนเวียนบริเวณหน้าบ้านของพยาน
และมีการส่งข้อความมาข่มขู่ด้วย
ซึ่งพบตรก็สั่งการให้นำกำลังขึ้นเครื่องบินไปตรวจสอบโดยด่วน
และใช้มาตรการคุ้มครองพยานไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
หลังจากนี้ก็จะมีการเสนอให้พนักงานสอบสวนถอนประกันของพันตำรวจเอกหญิงวันธนารีกรชายานันท์

เพราะ คุณชุวิตบอกว่าเครือข่ายนี้อิทธิพลเยอะจริงๆ คุณคุณคุณดูแล้วกันนะว่าที่ผ่านมาเขามีอิทธิพลไหม คุณดูเอาในอดีตก็แล้วกันตั้งแต่ที่ผมพูดมาตั้งแต่คลิปตั้งแต่เรื่องหลักฐานพยานหลักฐานตั้งแต่การทำงานของเจ้าหน้าที่คุณดูแล้วกันว่ามันอาจจะสับเพร่าบกพร่องโดยสุจริตใจหรือบกพร่อง สับเพร่าโดยตั้งใจก็แล้วแต่แต่คุณดูเอาแล้วกัน
ว่ามันมีอิทธิพลในคดีนี้แน่นอน
ทีนี้หลังจากที่ออกมาจากศาลนะคะคุณชุวิตก็บอกว่า
บรรยากาศในห้องพิจารณาคดีค่อนข้างที่จะวุ่นวาย
เพราะจำเลยเยอะทนายความก็เยอะตามอะค่ะ
มีล่ามแปลภาษาอีกมีญาติจำเลยอีกนะคะ
ผู้พิพากษาก็เลยไม่อนุญาตให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้อง

คุณชูวิทย์ถือเป็นพยานในคดี

การสอบคำให้การของจำเลยในวันนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
แต่วันนี้คุณชูวิทย์บอกว่าก็เห็นจำเลยมากันครบ

มีบางคนเหมือนกันที่มองหน้าคุณชุวิต

ถามว่ากังวลไหมก็ไม่ได้กังวล
แล้วก็ไม่ได้เกรงกลัวอิทธิพลของใคร
คุณชูวิทย์บอกว่าคดีนี้เป็นคดีสำคัญ

เพื่อไม่ให้คนต่างชาติเข้ามาทำสิ่งผิดกฎหมาย

คดีที่มีผู้ต้องหาแม้ว่าเป็นคนจีน

ก็ต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมายไทย
ที่มีความ ศักดิ์สิทธิ์ ค่ะ รับใช้ กระบวนการยุติธรรม คดีนี้จะสะท้อนให้เห็นว่า บทบัญญัติกฎหมาย ของเราเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ และก็ใช้กับ
ทุกคนไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนไทยจะเป็นคนจีนจะเป็นคนสัญชาติใด ด้านนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์

มีการนำหลักฐานเส้นทางการเงิน
เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ สิบห้า ราย
มามอบให้กับกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
พลตำรวจโทวรวัตรวัดนครบัญชา

ก็มีการตรวจสอบและเอาผิดกับคนกลุ่มนี้นะคะ

ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคสอง

ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดปราจีนบุรี
สามีภรรยาเจ้าของร้านหอยชื่อดัง

แล้วก็ยังมีประเด็นพ่วงไปอีก

เพราะว่าไปมีเอี่ยวเรื่องของตบทรัพย์

ที่ไปก่อเหตุตบทรัพย์ทุนจีนสีเทาย่านรัชดาห้วยขวาง
เหตุการณ์เกิดขึ้น ยี่สิบสอง ธันวาคมคือหนึ่งเดือนที่แล้วนะคะ
แสดงตัวบอกเจ้าหน้าที่นิติคอนโด

โดยไม่โชว์หมายค้นและบอกให้ไปเปิดห้อง
ก่อนที่จะกลับออกไปในช่วงหกโมงสิบนาที
พร้อมกับทรัพย์สินในมือ
เดี๋ยวจังหวะเดินออกมาจะเห็นว่ามีการถือถุงเนี่ย

อัจฉริยะบอกว่าคลิปนี้เป็นเหตุการณ์ตบทรัพย์
เพราะในพื้นที่สอนอทุ่งมหาเมฆ
เคยให้ข้อมูลและเอาผิดฐาน
ร่วมกันลักทรัพย์ในเวลากลางคืนและร่วมกันบุกรุกแล้ว
ซึ่งเดี๋ยวสอนอทุ่งมหาเมฆจะต้องส่งต่อข้อมูลนี้
ให้ตำรวจสอนอห้วยขวางในการดำเนินคดีต่อนะคะ